ไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้
แต่ว่าถือว่าชนะใจคนไทยทั้งประเทศนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม
แต่ว่ามีจุดเปลี่ยนสำคัญในเซตที่สามนะครับเนื่องจากพิมพิชยานั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็ต้องหามออกไปในเซตที่สามแต่ว่ายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเพียงแค่การตะคริวเท่านั้นนะครับ
สองเซตแรกนั้นทีมชาติไทยทำได้ดีนะครับชนะไปก่อนแต่ว่าโปแลนด์นั้นแก้เกมนะครับ
ฮึดสู้แซงเอาชนะไปสามเซตสุดท้ายนะครับสรุปไทยแพ้โปแลนด์ไปสองต่อสามเซตนะครับ

แต้มตามแปดต่อสิบสองพิมชยากกรำนั้น

จนต้องออกไปพักข้างสนามแล้วก็

กัปตันทีมชาติไทยก็เปิดเผยนะครับว่า

ส่วนที่มีภาพบีมพิชยาร้องไห้นั้นก็อาจเป็นเพราะ
อีกแค่นิดเดียวทีมชาติไทยก็ชนะได้แล้วนะครับ
เจ้าตัวก็อยากที่จะช่วยทีมต่อ
ถ้าลงได้เนี่ยก็คงจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ

แล้วก็สภาพร่างกายที่เหนื่อยล้ามากนะครับ
เล่นมาหลายแมชแล้วก็ต้องเดินทางไกลด้วย

ทางโค้ชด่วน ดานัย ศรีวัชระ เมธา กุลนะครับ ไม่ได้ ลงด้วยก็เลย เอา

ก็ชื่นชมนักกีฬานะครับที่พยายามต่อสู้

ก็ทำให้เล่นได้ยากขึ้นครับ
เรื่องของกระบวนการเล่นแต่ช่วงหลังมาเนี่ย

เราก็เล่นยากขึ้นประกอบกับเรื่องของ นักกีฬาเรา
ของบีมนะครับพอดีไม่ได้ลงด้วย
มันก็เลยอาวุธของเราก็เลยน้อยไปนิดนึงนะครับ
ก็เลยทำให้เรื่องของการเล่นเนี่ยแต่เซต
ห้าจริงๆเนี่ยเราก็มาได้ดีนะครับ
แต่ต้องยอมรับว่าเราเกิดความผิดพลาด
แล้วก็เขาก็ทำเกมเรื่องของการโต้กลับเราได้ดีด้วยครับ
ก็ค่อนข้างหนักนะครับแต่เราก็ต้องสู้นะครับ
ด้วยกระบวนการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแผนของเราให้ดี
เพื่อจะต่อสู้ให้ให้ให้ดีที่สุดในเรื่องของการเล่นกับญี่ปุ่นครับผม
ส่วนเมื่อวานนี้ครับสิบหกมิถุนายนนะครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
ก็อายุครบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับทางทีมงานสตาฟโค้ชเองก็พร้อมเพื่อนร่วมทีม
ก็ร่วมร้องเพลงอวยพรให้นะครับไม่มีเค้กในห้องแต่งตัวนะครับ
แต่ว่าทางโค้ชด่วนเนี่ยไอเดียเก๋เลยนะครับ
นำไฟแชคมาจุดเสมือนเป็นเค้กนะครับแล้วก็ให้เจ้าตัวได้เป่ากัน
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ลุ้นว่าพิมพิชากกรำนั้นจะลงเล่นกับ ญี่ปุ่นในวันนี้ได้หรือไม่นะครับ
สัปดาห์ที่สองนัดที่สามนะครับพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ
ติดตามกันได้เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ